ส่วนคู่นี้ให้เลขหกมา

ใหม่ดาวิกาและพี่เต๋อชันทวิทย์บอกเลยว่า

หวานมากคุณผู้ชมค่ะเป็นวันครบรอบที่แบบ

ฟินตามจริงคุณผู้ชมนี่ไม่ใช่พรีเวดดิ้งนะคะ

บรรยากาศในภาพโรแมนติกมาก

เต๋อเนี่ยเขียนเอาไว้แบบอย่างซึ้งเลย
บอกว่าหกปีแล้วที่ผู้หญิงคนนี้

และได้กลายเป็นความสุขของผมจนถึงวันนี้

แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจที่สุดของผม ฟังช็อตนี้นะ รักหนูที่สุดในโลกเลย เออ แล้ว ใช่ ยังหวานไม่พอคุณยังบอก ต่อว่าขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะที่รัก โอ้ย อบอุ่น อืม อืม สุดๆคือไม่คิดว่า เต๋อจะเป็นคนแบบนี้ นะ เออ
ความรักของฉันสุดที่รักของฉัน
โลกของฉันแล้วก็ทุกอย่างของฉัน

ส่วนทางด้านสาวสวยใหม่ดาวิกาดาวิจัยของเรา
ไม่แผ่วจ้ะ แซวพี่เต๋อเลย
เรื่องลูกโป่งแบบอ่านแล้วยิ้มตาม

คือพี่เต๋อเนี่ยเขากลัวลูกโป่งใช่ไหม
แล้วคือทำแตกมาหลายปีแล้วคุณผู้ชม
ปีนี้บอกเลยว่ารอดแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของน้องใหม่กันดีกว่านะจ๊ะ
ค่ะ เขาไม่พูดค่ะ

มันจะ อย่างนี้ ในการเขียน ใน ในการเขียน

เขาเขินทุกครั้งที่ทำอะไรแบบนี้เขาเขินค่ะ
เพราะปกติเขาไม่ใช่คนแบบนี้ค่ะ
เออเขาเขินแบบมันต่อเขาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่

พี่ก้าวผู้จัดการเขาเขากำชับไว้เรียบร้อยแล้วว่า

ถ้าสมมุติเริ่มคุกปุ๊บเขาเข้าตัดขาเลย
หวานสุดใจนี่ปีที่หกแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะรอดูความหวานปีที่เจ็ดปีที่แปดปีที่เก้าปีที่สิบ
และต่อไปเรื่อยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ Happy Anniversary ด้วยนะคะ จัดยิ่งใหญ่ขนาดนี้ไม่ขอแต่งงานไปเลยละเนาะ โอ้ แรกก็คิดว่าใช่